คุณผู้ชมมาดูเรื่องแปลกที่เกิดขึ้น
ที่ดอนหัวล่อจังหวัดชนบุรีกันหน่อยนะคะ
ผู้ชายสองคนค่ะมายืนจังก้าอยู่กลางถนน
แล้วโบกให้รถของสองสามีภรรยาหยุดหยุดหยุด
อ่าแล้วสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวไปดูคลิปนี้นะคะ
แต่ว่าล่าสุดค่ะคุณผู้ชมไม่รอดนะคะ
ตำรวจสามารถตามไปตะครุบตัวได้แล้ว
แล้วไปปลุกนะยังนอนหยับหลับอยู่เลยค่ะ

เพราะว่าไปทุบกระจกรถของสาวสองสามีภรรยา

ใช่คุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนนะคะ กิมมันจะใช้อะไรเปล่า เฮ้ยกิมถอย กิมถอยล็อกรถก่อน กิมล็อกรถ กิมไม่เอากิมถอยหลังเลย

ไม่เอามึงมีกระบองกิมขับรถ
กูบอกให้ขับรถไปอย่าลง
มึงสิลงยังไงกินมันหักกระจกกูเด้
กิมเพื่อนมันมาเต็มเลย

ทีมเพื่อนมาหมดเลยเต็มใบออก

เออกูไปก่อนน่ะเพื่อนมาเต็มเลยไป
เออเนี่ยค่ะเขาขับรถกันมาสองผัวเมีย

ผู้ชายเป็นคนขับผู้หญิงนั่งด้านซ้าย

ดักแบบนี้แล้วทุบกระจกรถ

ภรรยาพยายามจะเตือนเสียงดังขึ้นเรื่อย
เร่งขึ้นเรื่อยแต่สามีก็ยัง กักกัก กึกกึก
คือฝ่ายผู้ชายฝ่ายคนขับที่เป็นสามีเนี่ย
จะลงจากรถไปถามว่ามาทุบรถเขาทำไม

เที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบแปด ไปวันที่
แล้วดึกแล้วอะค่ะ มาเจอเหตุการณ์แบบนี้เราก็หลอนเหมือนกันนะคะ
ทีนี้นักข่าวของเราไปพูดคุยสอบถามนายกรกฎสุขรินเป็นคนขับรถเก๋ง
แล้วก็เป็นคนประสบเหตุนี้บอกว่าช่วงประมาณเที่ยงคืนของ ยี่สิบแปด ต่อเนื่อง ยี่สิบเก้า กรกฎาคม
ขณะกำลังขับรถกลับจากงานเลี้ยงสักประมาณสองร้อยเมตรจะถึงบ้านพักอยู่แล้ว
แต่จู่มีผู้ชายสองคนมายืนจังก้าดักรออยู่กลางถนน
พอตนขับไปใกล้ๆชายคนหนึ่งก็เดินมาขวางหน้ารถพร้อมกับโบกนะโบกให้หยุดรถ
ตอนนั้นคุณกรกฎบอกว่าไม่ทราบจริงนะว่าเขาต้องการอะไร
แต่ช่วงจังหวะที่หลบรถเข้าข้างทางจู่มีผู้ชายคนหนึ่งมาขวางทางอีก
แล้วก็มาทุบกระจกรถฝั่งประตูคนขับตอนนั้นคุณกรกฎบอกว่า
กะว่าจะลงไปสอบถามท่านสักหน่อยว่ามาทุบรถผมทำไมรู้จักกันหรือเปล่า
แฟนค่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละที่นั่งมาด้วยก็ตะโกนนะคะ
บอกว่าไปเลยไปเลยกลัวจะไม่ปลอดภัย
จังหวะที่ขับรถออกมาปรากฏว่าชายคนที่ทุบรถ
ยังขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาอีกอะ หลอนไหมอ้าว
แต่เมื่อนายกรกฎก็คือคนขับรถยนต์เนี่ยนะเลี้ยวรถเข้าที่บ้าน
คุณผู้ชมชายคนดังกล่าวเนี่ยกลับรถมอเตอร์ไซค์
แล้วก็ขับหลบหนีไปทันทีค่ะคุณกรกฎกับภรรยาก็เลย
งงว่าเอ๊ะมันคืออะไรที่ผ่านมามันคืออะไร พยายามที่จะนั่งทบทวนสติสตัง ค่ะ

ที่ผ่านมาเนี่ยเราไปเคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร

มันเป็นมิจฉาชีพหรือมันเป็นใคร
คุณผู้ชมฟังเสียงคนที่ไปประสบเหตุกันหน่อยนะคะ

แล้วรถเราโดนทุบกระจกขนาดนั้น
ถ้าเกิดกระจกแตกผมก็คงไม่ไปไหนผมต้องอยู่ตรงจุดนั้น
แต่แฟนแต่แฟนผมเหลียวไปรอบผมดูแล้วมันไม่มีใคร
แต่แฟนผมเหลียวไปรอบดูแล้วมันมีกลุ่มหนึ่งออกมาจากหอพักนะครับ
กูเข้ามาแฟนผมก็เลยบอกว่าให้ปิดประตูแล้วไปไปไม่ต้องลง
ผมก็ต้องค่อยค่อยขยับรถไปเลนซ้าย เพื่อกำลังที่จะกดโทรศัพท์
ผมกำลังกดแชทหาเพื่อนให้มาช่วยอะไรพวกนี้ ครับแฟนผมก็เร่งรีบเพราะเรา ก็ความกลัว
เพราะแฟนผมกลัวตะโกนใหญ่เลย กลัวแล้วก็หันไปนึกว่าเพื่อนเขาเนาะก็ให้หนีอย่างเดียวอะ โกรธแฟนไหมไหนขนาดห้ามแล้วยังจะ โกรธโกรธมากเลยแหละพูดจะตีได้ก็ตีเลยแหละ ใช่ค่ะ
เราก็คือว่ายังไงเราต้องไปก่อนใช่ไหมคะ

รณีแบบนี้เราก็กลัวไว้ก่อน
เกิดเขามีอาวุธอะไรอย่างนี้มาใช่ไหม
เราก็ไม่เห็นไงเราก็ต้องกลัวไว้ก่อนค่ะ
ส่วนเรื่องของการติดตามจับกลุ่มตัว
ผู้ชายที่ก่อเหตุมาดักหน้ารถของคุณกรกฎกับภรรยา

สามารถไปติดตามจับกลุ่มตัวได้แล้ว
เขาคนนั้นชายปริศนาคนนั้นก็คือ
นายกิตติกรช่างถมหรือว่าเก๋งอายุยี่สิบเจ็ดปี
ตอนตำรวจไปตะคุบตัวเนี่ยนะ
เจ้าตัวยังนอนหลับอยู่เลยค่ะ

ตอนตำรวจไปถึงเนี่ยยังงงอยู่เลยอะ
ตำรวจมาทำไมฉันไปทำอะไรผิด
ตำรวจบอกว่าไม่รู้ใช่ไหมมีอะไรจะให้ดู
เอาคลิปนี่แหละค่ะที่เราได้เห็นกันนี่แหละ
ให้นายเก๋งคนนี้ดูถึงบางอ้อ

เอ๊ะทำไมข้อมือเคล็ดที่แท้ไปทุบรถคนอื่นนี่เอง
เก๋งบอกว่าตอนนั้นยอมรับเลยว่าเมาสุราหนักจริง

ตำรวจบอกว่าจำไม่ได้ก็ไปโรงพักก่อนเอาแบบนี้

แจ้งความดำเนินคดีกับนายเก๋งในข้อหา
คือทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวจะให้ผู้เสียหายมาพบเพื่อเจรจากัน
เพราะว่าไปทำลายทรัพย์สินเขาด้วยไปทุบรถเขาด้วยนะคะ
ดื่มเหล้าไปอันนี้เป็นเก๋งหนึ่งนะ